ลองใช้ลองใช้อะไรนะ วิจารณญาณ ลองลองเชื่อมโยงดู
ใช่นะว่ามีใครเป็นใครแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีพนันออนไลน์เนี่ยยี่สิบสามคนนะฮะ
มีอยู่แปดคนที่เป็นตำรวจคุณผู้ชมครับในจำนวนนี้ตำรวจแปดนาย
เป็นนายตำรวจที่ใกล้ชิดกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ล่าสุดนะครับมีข่าวบอกว่าตำรวจทั้งแปดนายถูกคุมตัวได้หมดแล้ว
มีใครบ้างนะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับตามที่เห็นบนหน้าจอเลยนะครับ
พลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ท่านนี้ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรม
กองบัญชาการตำรวจนครบาล ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยครับ
เป็นผู้กำกับการตมจันทบุรีมีพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
สองท่านนี้นี่นามสกุลเดียวกันเลยนะรองผู้บังคับการสืบสวนภูทรภาคสี่
มีพันธุ์ตำรวจเอกอาริสคูประสิทธิ์รัฐนะฮะ
มีพันตำรวจโทคริสปริยเกตรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.สำโรงเหนือนะครับ
พันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรเป็นนายตำรวจติดตามทางรองโจ๊ก
ตำรวจเอกนัทวุฒิหวัดแวว ผู้บังคับหมู่งานสายตรวจหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจร
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านสุดท้ายสิบตำรวจเอกอภิษฎคนยงเป็นผู้บังคับหมู่
ที่สพบางปะกงฉะเชิงเซาล่าสุดนั้นพนักงานสอบสวนครับ
คุมตัวพันตำรวจเอกเขมรินและพันตำรวจเอกอาริสเนี่ยไปฝากขังต่อศาลแล้ว
พันตำรวจเอกเขมรินนะฮะเจ้าตัวเนี่ยตอบสั้นๆนะยืนยันในความบริสุทธิ์ใจครับ
บอกว่าไม่เป็นไรครับขณะที่พันตำรวจเอกอาริสสีหน้านิ่งเฉยปฏิเสธ
ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนยิ้มให้เท่านั้นเอง

ส่วนอีกหกนายตำรวจครับที่ยังถูกคุมตัว
อยู่ในระหว่างการสอบปากคำ
ขณะเดียวกันนะครับนอกจากนี้ในยี่สิบสามคนนะฮะ
เป็นตำรวจแค่แปดที่เหลือเป็นพลเรือนนะฮะสิบห้าคนเนี่ย
ซึ่งพลเรือนที่จับกลุ่มตัวไปบางคนนั้นกำลังเดินทาง
จากต่างจังหวัดเข้ามาที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ไปดูบางช่วงบางตอนที่มีการคุมตัวสองนายตำรวจนั้นไปฝากขังครับ
ขณะที่พลตำรวจโทไตรลงผิวพันธ์นะครับ
ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีบอกว่าขณะนี้ครับ
จับผู้ต้องหาได้สิบเจ็ดคนนะครับจากยี่สิบสามคน
ยังมีพลเรือนที่ต้องตามจับกันต่ออีกหกคน
ส่วนพฤติการของตำรวจแปดนายพบว่าแบ่งหน้าที่กันทำชัดเจนครับ

ก็คือมีการบริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์อันนี้กลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งก็จัดหาบัญชีม้าคือไปเปิดบัญชีใช่ไหม
พื่อจะไปทำนะฮะธุรกรรมอะไรต่าง
คือจัดการธุรกรรมการเงินและบัญชีนะครับ
และผู้ได้รับผลประโยชน์จากบัญชีม้าดังกล่าวนะฮะ
นี่มีอยู่สี่กลุ่มด้วยกันจากการสืบสวน

บอกว่าบางนายมีพฤติการ
เป็นผู้บริหารเว็บไซต์

ก็คือเหมือนเป็นเจ้าของเองนี่ตำรวจนะฮะ
ส่วนบางนายเนี่ยนะครับมีผลประโยชน์เชื่อมโยงในแต่ละกลุ่ม
บางนายมีหลายพฤติการครับโดยพบ
กระทำผิดมาแล้วเนี่ยนานกว่าสองเดือน
ส่วนกรณีที่ทางรองโจ๊กจะตั้งฝ่ายกฎหมาย
ดำเนินคดีฟ้องร้องชุดตรวจค้น
ยืนยันว่าปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอน
และรวบรวมพยาหลักฐานเพียงพอ

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางพลตำรวจโทไตรลงผิวพันธ์นะครับ
ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีครับ
เมื่อท่านปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ
ทาง ผู้ต้องหานะครับ

จากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย

แต่ผมก็ยืนยันได้ว่าในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจับกุมในครั้งนี้นะครับ
เรามีการปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามที่กฎหมายกำหนด
ครับมีรายงานบอกว่าวันนี้เนี่ย
ชุดปฏิบัติการพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ

ปูพรมตรวจค้น สามสิบ จุดพื้นที่ หก จังหวัด
เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นะครับ

กรุงเทพมหานครสมุทรปราการ
และเพชรชบุรีนะฮะหกจังหวัดด้วยกันนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะมีการขยายผลมาจากคดี
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองตอนนั้นจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคน
เป็นเครือข่ายเว็บพนันเว็บหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีเว็บอื่นอีก
แล้วก็ยังมีเว็บอื่นในเครือข่ายอีกรวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบสองเว็บไซต์นะครับพี่เต็น
อันนี้ในส่วนของพนันออนไลน์ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
ค้นบ้านรองโจ๊กและรองโจ๊กบอกว่ามีการเมืองในสตชอันนั้นก็อีกส่วนนะครับ
คือแต่ถ้ามองถ้ามองวันนี้นะ

ตำรวจถูกออกหมายจับไปสิบกว่านายแล้วนะคุณยาย

อย่างคดีของกำนันนกนี่ก็หกใช่ไหมคะ
อันนี้อีกแปดนะคะ

ก็มีชื่อของพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรอง
ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่

ก็ต้องบอกว่าเป็นมือขวาคนสนิทของรองโจ๊กเลยทีเดียวนะคะ
รวมถึงตำรวจนายนี้เองก็เพิ่งได้รับ
ตำแหน่งเป็นรางวัลมือปราบดีเด่นด้วย
คล้อยหลังสามเดือนวันนี้ถูกตรวจค้นและถูกออกหมายจับนะคะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยนั่นเองนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยเนี่ยถ้าดู
ถ้าดูผลงานหรือว่าการทำงานในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทำคดีใหญ่หลายคดีนะคุณกาย
ที่เป็นที่รู้จักกันมากเนี่ยก็คือคดีเปรี้ยวหั่นศพ
ตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสพเขาสวนกวางที่ขอนแก่น
คดีนี้ก็คลี่คลายและจับกลุ่มผู้ต้องหาได้รวดเร็วมาก
แล้วก็ยังมีคดีอื่นเป็นคดีใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้ก็ดูแลคดีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ล่าสุดเนี่ยพันตำรวจเอกภาคภูมิเองก็ยังเป็นหนึ่งในชุดสืบสวนคลี่คลายคดียิงสารวัตรสิวด้วยนะคะ
ที่เสียชีวิตบ้านกำนันนก นะคะซึ่งพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกด้วย ครับ
ด้วยบุคลิกที่สุภาพเรียบร้อยเพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะรักจะชื่นชอบ
แต่พอถึงเวลาทำงานปุ๊บนะดุดันจิกไม่ปล่อย นะคะไม่ปล่อยเลยเพราะนั้นถือว่า
เป็นตำรวจน้ำดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกนายหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
แล้วอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อเดือนมิถุนายน
ไม่นานนี้เองนะคะพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิก็เพิ่งได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น
ด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปี สองพัน
ในวันที่เพิ่งขึ้นรับรางวัลเนี่ยนะคะบนเวทีเนี่ย
ทางพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิยังได้กล่าวขอบคุณรองโจ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณรองโจ๊กที่สนับสนุนและมอบโอกาสให้เขาได้ทำหน้าที่นะคะ
แล้วก็ระบุว่านี่คือรางวัลแห่งความสำเร็จของพวกเราในทีมทุกคน
นี่แหละค่ะนี่ก็คือนายตำรวจที่มีการกล่าวว่าเป็นนายตำรวจน้ำดีอีกนายหนึ่ง
ซึ่งวันนี้เนี่ยถูกตรวจค้นแล้วก็ถูกออกหมายจับนะคะ
ขณะที่โลกโซเชียลได้แห่แชร์ภาพของพันตำรวจเอกภาคภูมิ ครับ
แล้วก็มินนี่เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์
เมื่อวันที่ นั่งอยู่ด้วยกันในชุดปรายเวทในลักษณะที่มีความสนิทสนมด้วยเนี่ย
ซึ่งทางรองโจ๊กก็บอกแล้วว่าลูกน้องก็ต้องไปตอบให้ชัดเจนว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไง
แล้วถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดว่ากันไปตามคดีนะคะ
ซึ่งอย่างที่คุณกายรายการไปเมื่อสักครู่
ทางตำรวจไซเบอร์เขาก็มีการไปตรวจค้นบ้านต่างที่ทั่วประเทศด้วยนะ

จังหวัดขอนแก่นเนี่ยทางพันตำรวจเอกภาคภูมิมีสองหลังนะคะ
ก็ถูกตรวจค้นด้วยหลังแรกตั้งอยู่ในเขตเทศบาล
เขาไปตรวจค้นก็พบเพียงคนดูแลที่มาทำความสะอาดรอบบ้าน
ส่วนอีกหลังนึงเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรในเขตเทศบาลตำบลเมืองเก่านะคะ

อันนี้ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าเป็นโครงการบ้านจัดสรรค่ะ
นะฮะโอ้โหแต่ว่าเกี่ยวข้องกับคดีแบบใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะนะครับ
ตั้งแต่เปรี้ยวหันศพที่หกศูนย์
ใช่ไหมฮะ ใช่หกปีแล้วนะฮะแอมไซยาไนด์อะไรอีกนะครับ ตำรวจฝีมือดีนายหนึ่งเลย